ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับมีสำนวนที่ผมเคยได้ยินมานะครับว่า
พี่น้องเปรียบเสมือนแขนขาสามีภรรยาเปรียบเสมือนเสื้อผ้า
นั่นหมายถึงพี่น้องเปลี่ยนไม่ได้แต่สามีภรรยาสามารถเปลี่ยนได้
การตัดพี่ตัดน้องก็เหมือนตัดแขนตัดขาตัวเอง
ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องราวของครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
ไม่ว่าน้องจะผิดพลาดยังไงพี่ก็ให้อภัยเสมอ

ร้อมกันครับ ป้าชื่อเฉลียวหินเก
ชชื่อเล่นชื่อป้าเผือกอายุห้าสิบแปดปี
ที่บ้านมีกันห้าคนค่ะ สามีน้องสาว หลาน ลูกสาวแล้วป้าเพือกค่ะ
บ้านเมื่อก่อนเป็นบ้านเรือนไล่ล่างอยู่ในนี้นะ
เมื่อก่อนฐานะที่บ้านดีพ่อก็ ตัดไม้เป็นเท่าแก้ไม้
เกิดการเปลี่ยนแปลงตอนที่ เขาแก่แล้ว เขาก็เลยหยุด
เมื่อก่อนลุงเวทก็เป็นคนขับรถสิบล้อ

พ่อเหมือนเป็นเสาหลักของบ้านอะวันแรกที่แกเป็นเรารู้สึกตกใจ
ไม่คิดว่าแบบชีวิตเราชีวิตครอบครัวเราจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยคิดทิ้ง ถ้าลำบากต้องลำบากด้วยกัน
ตอนนั้นจบปุ๊บไปทำงานพัทยาเพราะเราคิดว่าพัทยามันน่าจะได้เงินดี
แล้วเราก็เลยเริ่มไปสมัครงานตามโรงแรมอะไรอย่างงี้เพื่อรอเขาเรียกตัว
พอดีโรงแรมโทรมาพอดีหกเดือนเริ่มส่งมาให้แม่ก้อนแรกเลย
ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ค่ะประมาณสามพันนะคะ
ทำงานโรงแรมในสองปีแรกพอพอปีที่สามอะ มาขายของอย่างเดียวเลย
คือขายหมูปิ้งช่วงเช้า แล้วก็ขายส้มตำไก่ย่างช่วงบ่าย
วันนั้นแม่เขาเล่าให้ฟังว่าพ่อเขาปวดท้อง
แล้วแม่เขาแขนไม่มีกำลังไงพอยกมาปุ๊บลื่นแล้วพ่อก็ล้มทับเขาไปเลย
ก็เลยต้องเรียกให้คนบ้านนี้เขาไปดึงขึ้นช่วยเพราะแม่ ดึงไม่ไหว
ก็ตอนหลังนี้แม่ไม่ไหวแล้วหมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อติดหัวไหล่ติด

ก็เลยต้องอำกลับมาบ้าน
พอแม่บอกต้องกลับมาปุ๊บสิ่งแรกที่เรากังวลกลับมาแล้วเราจะทำอะไร
แล้วก็มานั่งคุยกับแม่ว่าเราจะทำอะไรกันดีแม่บอกขายหมูย่างไหม
ตั้งแต่เช้าตื่นตั้งตีสาม นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ออกไปย่างหมูขาย
ป้าเผือกก็ทำกับข้าวทุ่งด้วยทำไปค่ายตะเล็งกับป้าเขา
ไปค่ายห้องนะเขาเตรียมข้าวแปลงฟัน
รูปหน้าให้พ่อเขา แล้วก็เตรียมยาให้พ่อกิน
แล้วเขาก็ขี่ซาเล้งไปประมาณสองโมง ไปขายกับข้าวนะกับป้าเขา
แล้วบ่ายป้าเพื่อก็เกียมไก่ทอด

กลางวันเขาก็กลับมาประมาณเที่ยงแล้วเขากลับมาเขาอาบน้ำให้พ่อเขา รักรักพ่อ ถ้าณวันนี้นะคะอำไม่ได้กลับมาดูแลพ่อ
แม่โทรบอกพ่อตายแล้วนะแล้วกลับมาแบบ

ว่าทำไมเราไม่กลับมาดูแลเขาตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้

วันหนึ่งต้องหาเงินได้หกร้อย

ต้องหาได้เจ็ดร้อยขึ้นไป

ทุกข์มากต้องทำงานทั้งวันห้ามหยุด

ป้าแก้เขาพิการเหมือนกันฆ่าเขาไปผ้ามา
ลูกป้าแก้เขาเขาไม่เคยมาดูแลแม่

ตอนนี้บ้านเขาถูกยึด
อยู่คนเดียวก็ดีใจที่น้องมารักเรา
ดูแลน้องสาวพิการอีกคนนึง

แม่เป็นมาประมาณยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ป้าเผือกช่วยดูแลหนูตั้งแต่เล็กค่ะ
หนูรู้สึกเหมือนว่าเผือกเป็นแม่อีกคนนึงค่ะ
ป้าเผือกจ้ามีจดหมายมาส่งจ้ะ
อะน้องแต้มอ่านให้ป้าฟังสิลูก
วันที่ เก้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพัน
เรียน ผู้อยู่อาศัยขอให้จำเลยตามคำพิพากษา
หรือบริวาร ออกไปจากทรัพย์ที่ดิน
หากไม่ปฏิบัติตามผู้ถือกรรมสิทธิ์
จำเป็นต้องดำเนินการตามกระบวนการต่อไป

เราไม่มีที่อยู่กันแล้วลูก

นะ ให้เวลาแค่สองเดือน

อายุประมาณหกสิบปีแล้วนะ

ก็ที่ก็โดนยึดแล้วรู้สึกเสียใจมาก
ตัวเองอยู่ตอนเนี้ยไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ พอถูกยึดแล้ว
ก็การติดต่อกันไปเลย

ไปค้าขายอยู่ที่พัทยา

ไปไปเช็คเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นคนพิการ

ก็มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่รถซื้อรถตู้

ก็เลยเอาที่ไปเข้า

เราเหมือนโดนแก๊งสิบแปดมงกุฎหลอกอะ

รู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกละอายอะ

บ้านยังไงก็อยู่ได้ ขอให้มีที่กับบ้านอยู่

เพราะไม่เคยอาฆาตน้องไม่เคยแช่งน้อง
ญาติพี่น้องทุกคนให้อภัย
ก็ให้อภัยทำไงได้แล้วมันเป็นไปแล้ว

อยากจะให้น้องชายว่ากลับมาเถอะ
พี่ให้อภัย ไม่โกรธน้อง

กำลังจะเป็นของใครก็ไม่รู้
สิบเท้ายังรู้พลาดนักปราศยังรู้พลั้ง
ความตั้งใจในการเป็นเสาหลักและดูแลครอบครัวของน้าน้อง

จนต้องทำให้สูญเสียที่ดิน
ที่มูลค่าร่วมห้าล้านบาท
กำลังจะตกต้องมาเป็นของคนอื่น

ครอบครัวนี้อยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ

แต่ก่อนนั้นเห็นบอกว่าบ้านของเรานั้นมีฐานะดีเลยเหรอครับ

แต่ตอนหลังนี่ก็คือต่างคนต่างมีครอบครัวก็แยกย้ายกันไป

จบปริญญาตรีว่างั้นเป็นความหวังของครอบครัว
นี่ก็คือน้าน้อง เพราะถือว่าเป็นคนที่เรียนที่สูงที่สุด
พ่อก็เลยกับแม่ก็เลยปรึกษากันว่าเราเซ็นโอนให้น้องไว้ก่อนได้ไหม
ก็คือให้น้าน้องเนี่ยเป็นคนที่ดูแลไว้ก่อนแต่วันดีคืนดีครับด้วยที่
น้องเองก็อยากจะขยับขยายเพราะว่าก็ต้องทำมาหากินก็เลยเอาที่ดินเนี่ย
ไปจำนองเพื่อเอาเงินเนี่ยมาออกรถตู้ป้ายแดง ค่ะก็เห็นว่ามีงานในเมืองวิ่งดี
เราก็เออออกไปเถอะเพื่อจะได้มีเงินมีทองอะไรอย่างนี้
ก็ยังว่างั้น เลยบริสุทธิ์ไปวิ่ง คิวไม่มี
มันไม่จัดคิวให้เขาเขาเหมือนโกงนั่นแหละ พอมาขับรถตู้แล้วงานก็ไม่มี
มีรถตู้ก็จอดทิ้งเอาไว้แล้วน้องเนี่ยต้องหมุนเงินไปเรื่อย
ค่ะหมุนอยู่แบบนี้ค่ะไม่ว่าจะทำประกอบอาชีพใดก็ต้องหาเงินได้
ก็ต้องส่งรถตู้ไปก่อน จนส่งไม่ไหว ก็ต้องปล่อยรถตู้ไป
เดี๋ยวรถตู้ก็โดนยึดเหรอฮะ ค่ะรถตู้โดนยึดตั้งแต่รถตู้โดนยึด
แกก็ขาดการติดต่อไปเลย ป้าเผือกรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ควักเงินไปจ่ายค่า
เช่าเช่าบ้านหลังนี้ ป้าเผือกก็ไม่มีตังค์นะป้าเผือกไปกู้เข้ามา

ป้าเพื่อเขาไม่มีตังค์ป้าเพื่อเขาไปกู้มาร้อยยี่สิบ
กู้เขามาเพื่อที่จะมาจ่ายค่าบ้านของตัวเอง
ไม่จ่ายเขาให้เราออก เหลือเวลาเก็บของกี่วันครับ
ถึง สามสิบ เมษาค่ะ เขาให้ลิมิตแค่ สามสิบ เมษา
โกรธนะน้องไหมไม่โกรธน้องเลย
ถ้าวันนี้นะน้องยังอยู่ที่นี่แล้วมาด้วยที่นี่ทุกคนพร้อมที่จะให้อภัยไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมให้อภัย
ถ้าอย่างนั้น ขอเชิญนะน้องบนเวทีแห่งนี้ครับ
ขอโทษนะพี่ ที่ผิด จ้ะ

พี่ไม่เคยโกรธน้องเลยแม้แต่นิดเดียว
ก็หลายปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีความสุขเลย
ก็หาทุกวิถีทางทำไงจะ

ที่ที่อยู่ก็ไม่เป็นไร

เองก็ทำงานต้องลาออกจากงานเลย
ลาออกจากงาน มากลับมาดูพ่อ
ก็นั่งอยู่กับเตียงเลยค่ะไปไหนไม่ได้
เวลาลุกเข้าห้องน้ำอะไรก็ลุกไม่ได้พี่ต้องเป็นคนยกคนเดียว
นอกจากพ่อแม่แล้วแล้วนอกจากนี้แล้วยังมีใครอีกคะ

มีป้าแก่แล้วก็มีแม่มีแม่น้องแตมน้าแคน
จริงแล้ววิกฤตของบ้านเราในตอนนี้ก็คือ

ถ้าสมมุติว่าโชคดีได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดเนี่ย
ก็กะว่าจะไปหาที่ที่มันถูกก็ปลูกไม่ต้องหลังใหญ่นะ
ปลูกกระต๊อบแป๊บก็อยู่ได้
แต่ขอให้มีที่ขอให้มีที่ทุกคนนอน

คุณผู้ชมครับไม่มีกุศลใดยิ่งใหญ่เท่ากับการให้อภัยและครอบครัวนี้นะครับก็คือครอบครัวตัวอย่างของการให้อภัยที่แท้จริง เป็นพี่น้องกัน ต้องเป็นไปตลอดชีวิตเงินทองไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่ความรักความผูกพัน ระหว่างพี่และน้องให้มีเงินมากองมีทองมา เต็มหน้าเรา ก็ซื้อไม่ได้ ช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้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

หนึ่ง
หมดเวลา วางครับ